เพราะว่าที่จะพาไปดูเนี่ยก็เป็นเรื่องของขนมของกินเหมือนกัน
เป็นของกินที่หาทานยากคู่กับเมืองสตูนเข้ามาช้านาน
แต่กระบวนการทำเนี่ยมันซับซ้อนไงคุณผู้ชมก็เลยหากินไม่ค่อยได้ง่ายนะ
ขนมที่ว่านี้แหมแค่ชื่อก็ดูดีละ ทำไม
หล่ออะไรนะ หล่อเป๊ะ อ๋อ หล่อเป๊ะเลย หล่อเป๊ะเหรอหล่อเป๊ะนะ อ๋อ หล่อเป๊ะ
เอาจริงเอาดี ลอเป๊ะ ขนมลอเป๊ะ ไม่เคยได้ยินนะ
สิไม่เคยได้ยินนะแค่ชื่อก็ไม่ได้ยินแล้วเพราะว่ามันเป็นขนมที่หาทานยากจริงในยุคสมัยนี้
แต่ให้ดูขนมเนี่ยให้ดูหน้าตามันก่อนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นข้าวเหนียวสีเขียวตัดตัดตัดตัดเป็นแว่นกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวขูด โอ้ย ครับ
นี่ค่ะคุณเขาบอกว่ามันเป็นขนมที่นิยมรับประทานกันมากเลยนะแล้ววิธีทานเนี่ยพอคลุกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมก็จะเอาไปทานกับน้ำเชื่อม
ไม่ค่อยคุ้นชื่อ ใช่ค่ะ มีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นแหละในสตูลที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
แต่ในเมื่อเราบุกไปถึงที่ไปเอาภาพมาได้ขนาดนี้แล้ว
เราก็เลยไปคุยกับผู้ที่ทำขนมนี้นะคะนั่นก็คือนางอิจฉริยานาคบรรพฤษหรือพี่กะติค่ะ
ครับ พี่ก็จะเป็นผู้สืบทอดทำขนมลอเป๊ะขาย พี่เขาบอกว่าการทำขนมลอเป๊ะนะ
ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเลยเอาข้าวเหนียวมาล้างให้สะอาด
แล้วก็นำไปผัดกับน้ำใบเตยหอมที่คันแล้วเนี่ยแบบนี้

นี่คือน้ำใบเตยเลยนะคุณผู้ชม ใช่
ผัดมันไปให้มันงวดพองวดเรียบร้อยแล้วก็เอานำไป

จากนั้นก็เอาไปนึ่งหรือเอาไปต้ม
โดยตอนต้มเนี่ยก็ต้องคอยกลับด้านขนม
เพื่อมันไม่ให้มันไหม้หรือว่ามันแฉะเกินไปด้วย

พอสุกแล้วเนี่ยค่ะเราก็ได้ขนมลอเป๊ะที่ออกมาสีสันสดใส
แล้วก็มีความนุ่มน่ารับประทานนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะให้ครบสูตรการทานเนี่ย
ก็ต้องเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กพอคำ
คลุกกับมะพร้าวขูดนิดหน่อยนะแล้วก็กินคู่กับน้ำเชื่อมที่ใช้น้ำตาลอ้อย
ผสมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนิดนึง เคี่ยวให้มันเป็นน้ำเชื่อมเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นคุณคะ อร่อยกลมหวานมันเป็นแท้แน่นอนเลยทีเดียวนะคะ
และแน่นอนค่ะว่ามันทำยากแบบนี้มันก็หาทานยากด้วยเช่นกัน
แต่ถ้าใครอยากจะลองลิ้มชิมรสกันพี่กะจี้บอกว่า
พี่กะจิทำขายส่งตามร้านขนมในตัวอำเภอเมืองจังหวัดสตูนแทบทุกเช้าเลยนะ
แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนรมดอนช่วงนี้แหละที่เขาถือสินอดกันนะคะ
พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็จะนำออกมาขายในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น
บอกเอาไว้เลยนะใครที่กำลังจะถือศีลอดใช่ไหมแล้วก็ละศีลอดในช่วงเย็น
ไปหาซื้อได้ที่ตลาดริมคลองมัมบังขายกล่องละสิบบาทเองนะคะคุณค่ะ
ทานกันอิ่มน้ำสำราญเรียกว่าถือสินอดกันทั้งวันแล้ว
ตอนเย็นมารับประทานกันนะพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วก็ทานกันอร่อยหนุบหนับ

ดิฉันบอกคุณแล้วคุณจำได้ไหม
ขนมนี้คุณชนะต้องทานนะ

ดูแล้วเนี่ยลักษณะคล้ายกับขนมข้าวต้ม
ข้าวต้มแบบที่เป็นไส้กล้วยแล้วก็มาคลุกมะพร้าว

ข้าวเหนียวไปนึ่งต้ม ใช่ แบบมีไส้ไม่มีไส้ เขาใส่ใบเตยเข้าไป
อะไรแบบนี้ก็เป็นขนมพื้นบ้านเนาะ
ที่หาทานยากมากนะคะของภาคใต้เขาก็จะมีขนมหลากหลายอย่างที่เรานำเสนอกันไปนะคะ